กันตายนะคะเหตุเพราะหมาเห่าเสียงดังอีกแล้วค่ะคือฝ่ายที่
เป็นมือปืนเนี่ยนะคะเขาบอกว่าไม่ชอบที่หมาเห่าเห่าแล้วเสียง
เขาก็เลยบอกไปที่ผู้ตายเป็นสามีภรรยากัน

ฝ่ายผู้ตายสองสามีภรรยา
บอกกลับมาบอกว่าอยากทะเลาะกับหมาก็เรื่องของมึง

มือปืนโกรธไปเอาปืนมานะคะ
รัวยิงสองสามีเสียชีวิตทั้งคู่ค่ะ
โยธินแก้วฝ่ายนอกอายุสามสิบเก้าปีนะคะ
คนนี้ถูกยิงเข้าที่ท้ายทอยหนึ่งนัด
ปลายคางหนึ่งนัดนอนเสียชีวิตข้างรถกระบะ
และรถกระบะเนี่ยมีรอยกระสุนถูกยิงที่ท้ายกระบะสามรูด้วยนะคะ
ส่วนฝ่ายผู้หญิงภรรยาเนี่ยตอนแรกยังไม่เสียชีวิตนะ
ชื่อว่าคุณบุญญานีแก้วฝ่ายนอกอายุสามสิบแปดปี
ถูกยิงด้วยปืนขนาดเก้ามมที่
เบ้าตาขวาหนึ่งนัดอาการสาหัสถูกนำตัวส่งโรงพยาบาล
แต่ว่าสุดท้ายเธอเสียชีวิตในเวลาต่อมา

บ้านเช่าเลขที่ สิบแปด สิบสี่ทับแปด หมู่ที่สาม ตำบลเสม็ด อำเภอเมืองจังหวัดชลบุรี
ตำรวจสพเสม็ดค่ะก็ต้องลงพื้นที่ไปพร้อมกับคุณหมอกู้ภัยต่างนะคะ
คุณประจวบคนที่เห็นเหตุการณ์เล่าให้ฟังบอกว่า

ทะเลาะกันกับคู่สามีภรรยาคู่นี้หลายครั้งแล้ว
สาเหตุมาจากสุนัขจรจัดที่ผู้ตายเลี้ยงไว้เนี่ยมันเห่า

ก่อนเกิดเหตุผู้ก่อเหตุนะคะก็ขี่มอเตอร์ไซค์กลับมาจากรับเหมานะคะ
ก่อนเกิดเหตุเนี่ยผัวเมียซึ่งเป็นผู้ตายกลับมาจากทำงานรับเหมา
ซ่อมติดตั้งแอร์ก็เกิดทะเลาะกับหมาก็เกิดทะเลาะกันนะคะ
หมาเห่าเสียงดังจนเกิดการโต้เถียงกันขึ้น
ผู้ก่อเหตุก็เลยไปเอาปืนมาค่ะยิงใส่สองคนจนล้มลงเลยนะคะ
ส่วนนายประจวบเนี่ยวิ่งเข้าไปที่ห้องนอนปิดประตู
ซึ่งก็มีหลานก็เป็นลูกสาวของผู้ตายอยู่ในห้อง
ผู้ก่อเหตุยังตามไปเขย่าประตูเพื่อที่จะเข้าไปในห้องอีกด้วยนะคะ
แต่เข้าไปไม่ได้อะค่ะ เถียงกันปุ๊บเขาบอกให้ผมมาเตะหมาหมามันเห่ามาขู่เขาผมก็บอกผมเตะไม่ได้
แป๊บเดียวเถียงกับผมแป๊บเดียวเข้าไปในบ้านเอาอะไรไม่รู้เหน็บมาอย่างเงี้ย แล้วผมก็วิ่งไปหาไม้พี่น้อยแล้วน้องสาวผมเดินออกมาจ้าพอดี

นี่แหละค่ะคุณประจวบบอกว่ายิงทั้งน้องสาว

เคยขู่อาฆาตมาแล้วนะคะว่าจะฆ่าให้ตายยกครัวนะคะ
สำหรับคนก่อเหตุก็คือนายจิรัตน์วุฒมานานนท์นะคะอายุ สี่สิบเก้า ปี
ขี่รถมอเตอร์ไซค์พร้อมกับนำปืนที่ใช้ก่อเหตุไปมอบตัวกับตำรวจ
จากการสอบสวนเบื้องต้นทราบว่ามือปืนรับสารภาพ
บอกว่าก่อนเกิดเหตุหมามันเห่านานมาก
พอดีเจ้าของหมาเนี่ยผ่านมาก็เลยบอกไปว่า
หมามันเห่าเสียงดังหนวกหูรำคาญ
แต่สิ่งที่สองผัวเมียซึ่งเป็นผู้ตายตอบกลับมาก็คือ
ถ้าอยากทะเลาะกับหมาก็เรื่องของมึงนะฮะ
คนก่อเหตุก็เลยโมโหค่ะโตเถียงกันไปโต้เถียงกันมา
แล้วไปเอาปืนมามายิงคู่กรณีทั้งคู่เนี่ยเสียชีวิตเลยนะคะ
ตำรวจก็เลยมีการแจ้งข้อเก่าหาคือ
ฆ่าคนตายโดยเจตนาพร้อมกับความผิดตามพรบออาวุธปืน
แล้วก็ต้องนำตัวเนี่ย ไป ดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป
ทำไมคนเรามันฆ่ากันง่ายดายเหลือเกิน ใช่